พาคุณผู้ชมมาที่ปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะแต่จริงจริงแล้วคนที่มาที่นี่น่าจะได้รับความบันเทิง
เพราะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจกันมันจะมีที่เล่นน้ำ
คนก็มากันเยอะทีเดียวนะคะแต่ปรากฏว่าเจอวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกันค่ะ
เนี่ยค่ะคนก็อยากมาเล่นน้ำมาสนุกสนานแต่ว่ากลุ่มนึงเนี่ยก็เรียกว่าทำให้คน
บางคนก็ต้องกลับบ้านเลยค่ะ เพราะว่ากลัวโดนลูกหลงนะคะครับ
นี่คือภาพเมื่อวานนี้ค่ะที่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง คนก็ร้อนไปเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนกันเยอะมากเลย
แต่สองกลุ่มนี้เนี่ยประมาณยี่สิบคนโอ้โหคำเหม็นกันแล้วก็เนี่ยค่ะ
ตะลุมบอลกันแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนักท่องเที่ยว
บางคนเห็นท่าไม่ดีโอ้พาครอบครัวกลับบ้านดีกว่าครับดีกว่าฮะ
แต่บางคนก็อยากดูค่ะอยากดูบางคนโหไล่
บางคนถ่ายคลิปเพื่อที่จะเอามาลงโซเชียล
เพราะว่าแต่ละกลุ่มนี้ก็คือคนเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะประมาณยี่สิบนาที
ตำรวจสพปลวกแดงมาระงับเหตุ ก็หนีค่ะหนีทั้งสองกลุ่มเลย
แต่ว่าคนที่ช้ำเนี่ยก็คือผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกโอ้โหถ้าเกิดอย่างนี้ต่อไปคนไม่กล้ามาเที่ยว
แล้วเนี่ยเวลาที่ตีกันบางทีเอาเก้าอี้เอาของเขาไปฟาดกันนะคะ
ก็ได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวทั้งสองกลุ่มมาดำเนินคดี
เพราะว่าอันนี้ถือว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับพื้นที่ท่องเที่ยวค่ะ